กรานเป็นช่วงที่มีการเกิดอุบัติเหตุมากที่สุดในช่วงเจ็ดวันอันตราย

ข้อมูลออกมาแล้ว สิบเอ็ด สิบสอง แค่ สอง วันเนี่ยเราสูญเสียไปถึง หนึ่งร้อยห้า คน จากอุบัติเหตุ
ส่วนใหญ่เมาแล้วขับทั้งสิ้นเลยนะครับ
ไปดูข้อมูลจากศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนหรือว่าสปทแถลงสถิติอุบัติเหตุช่วง เจ็ด วันอันตราย
ระหว่าง สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายน วันที่สองของการเก็บข้อมูลของการรณรงค์นะฮะ อุบัติเหตุเนี่ยนะครับ
ขับรถมีน้ำใจรักษาวินัยจราจร สิบสอง เมษายนเกิดอุบัติเหตุถึง ห้าร้อยหนึ่ง ครั้ง
แค่ สิบสอง วันเดียวเนี่ยมีผู้เสียชีวิตถึง ห้าสิบเจ็ด ศพ และบาดเจ็บ ห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คน
สาเหตุส่วนใหญ่แน่นอนนะฮะยังคงเป็นการดื่มแล้วขับร้อยละสามสิบห้า
ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดร้อยละยี่สิบเก้า
และรถจักรยานยนต์เกิดอุบัติเหตุสูงที่สุดที่ร้อยละ
พฤติกรรมเสี่ยงที่ไม่สวมหมวกกันน็อกแล้วก็เมาแล้วขับ
จังหวัดที่เกิดอุบัติเหตุสูงสุดก็คืออยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชครับนะฮะ
ครั้งลบบุรีเสียชีวิตสูงสุดที่เจ็ดศพ
จังหวัดนครราชศรีมาบาดเจ็บสูงสุดที่ยี่สิบเจ็ดคนนะฮะ
สำหรับสถิติยอดรวมของการเสียชีวิตสะสม สิบเอ็ด สิบสอง เมษายน
เราสูญเสียไปแล้วหนึ่งร้อยห้าศพด้วยกันนะครับ
ส่วนมาตรการดื่มไม่ขับจับยึดรถตลอดสองวันที่ผ่านมานะครับ
ก็ตอนนี้ยึดเอาไว้ได้เก็บเอาไว้เนี่ยนะฮะเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดคัน
เป็นรถจักรยานยนต์เจ็ดร้อยสิบสองคันรถยนต์สองร้อยเจ็ดสิบเก้าคัน
และยึดใบขับขี่ ห้าพันสองร้อยยี่สิบเก้า คน
ดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดถึง สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบสอง คน
แค่สองวันถูกดำเนินคดีไปสามหมื่นกว่าคนนะครับ